หน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาโดนคนร้ายเนี่ยชกที่ดั้งจมูกดั้งหักเลยนะ
ดั้งหักเลือดออกเลยนะฮะอาบหน้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เห็นไหมยังอยู่ในชุดเครื่องแบบบุรุษพยาบาลอยู่เลย
ต่อยแบบนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นเรื่องนี้มีความคืบหน้าด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยทางนายผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
นายศักดาพยากรหรือว่านายออฟอายุสามสิบสามปีเนี่ย
ผู้กำกับสพพระนครศรีอยุธยาแล้วหลังจากที่ตกเป็นข่าว
ทีนี้ข่าวนี้เราก็เคยเล่าไปแล้วคุณผู้ชม
กรณีนี้นะฟังทางนายศักดาผู้ก่อเหตุ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยตัวนายศักดาน่ะ

แล้วเป็นจังหวะที่ตัวบุรุษพยาบาลผู้เสียหาย

แล้วก็มีการต่อว่าเรื่องท่อเสียงดัง
ทีนี้พอท่อมันดังก็เลยทำให้คุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่อง
ทางฝั่งทางฝั่งตัวผู้ก่อเหตุนายศักดาเนี่ยนะ
ก็เลยต่อว่าฝั่งบุรุษพยาบาลไปบอกว่าปากดีนะ
ก็เลยเถียงกันไป ใช่ค่ะแล้วมันเป็นจังหวะ

ก็ใช้หมัดชกเข้าไปที่ใบหน้าครั้งหนึ่ง
โอ้โหคือไม่รู้จักกันมาก่อนนะ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่บุรุษพยาบาลมาให้ข้อมูลกับสื่อ
บุรุษพยาบาลบอกว่าโอ้โห อยู่ก็ถูกต่อยหน้างงสิ
งงผมไม่เห็นเคยมีปัญหากับใครเลย
ใช่ค่ะ และอยู่ก็มีวัยรุ่นมาต่อยหน้าผมซะงั้น
แล้วคิดดูสิก่อเหตุหน้าโรงพยาบาล
สัญจรไปมาตั้งเยอะห่างจากโรงพยาบาลไปสักร้อยเมตรเนี่ย

คนที่ก่อเหตุคือนายศักดาเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
หลังจากนั้นก็เห็นข่าวจากทางเฟซบุ๊กไง
ว่ามีคนลงเรื่องราวนี้ว่าบุรุษพยาบาลโดนต่อย
เพราะว่าบุรุษพยาบาลคนนี้เป็นคนถ่ายไว้เอง
ภาพมีไหมฮะภาพที่เห็นรถจักรยานยนต์น่ะ
ในที่เกิดเหตุหน้าเซเว่น
เพราะว่าบุรุษพยาบาลยังพอมีสติ
นี่หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายได้แชะเดียว

คนนี้นะฮะก็คือผู้ต้องหานั่นแหละครับ นายศักดา

เขาก็เห็นข่าวเขาก็เห็นภาพ
เขาบอกอ้าวนี่คุณนี่ว่า นี่ผมเองนี่นะ

ก็เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวเพราะว่ามันมีหลักฐานไงคุณ
หลักฐานชัดขนาดนี้แล้วนายศักดาที่คนที่ก่อเหตุ
ก็บอกว่าต้องกราบขอโทษบุรุษพยาบาล
ขอโทษสังคมอยากเตือนคนอื่นอยากให้ใจเย็นกว่านี้

ใช่ค่ะต้องบอกตัวเองด้วยนะ
ทีนี้ผู้กำกับสพพระนครศรีอยุธยา
ก็บอกว่าคดีนี้นะประชาชนให้ความสนใจมาก
เพราะว่าคนเจ็บเป็นบุรุษพยาบาล
ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นด่านหน้าต้องทำงานเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดอย่างหนักแล้ว
แล้วมาถูกวัยรุ่นก่อเหตุแบบนี้ด้วย

ทางตำรวจสั่งชุดสืบลงพื้นที่
ตามจนทราบตัวคนก่อเหตุมีพยานมีหลักฐาน
แล้วล่าสุดก็คือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือจริง

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุอันตรายต่อกายและจิตใจ
แล้วพอดูประวัตินะตัวนายศักดาที่ชกบุรุษพยาบาลเนี่ยนะ
เขาเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อสองปีที่แล้วตอนปีหกสอง
ตอนนั้นเนี่ยเป็นคดีวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์ต้องโทษเนี่ยสิบสามปี
พอออกมาแล้วก็มาก่อเหตุชกบุรุษพยาบาลแบบนี้อีก
ทีนี้ทางภรรยาของผู้ต้องหาคือนางสาววัญชลีศรีรักเสือ
ก็บอกนะบอกว่าสามีหมายถึงนายศักดามีอาชีพ
เปิดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วช่วงนี้ค่ะไม่มีงาน
ประกอบกับลูกก็ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าเลยเครียด
เครียดหลายวันตัวภรรยาก็ปลอบใจสามี
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่สามีทำแบบนี้นะ
ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำภรรยาก็ขอโทษสังคม
ขอโทษผู้เสียหายแล้วบอกว่าหลังจากนี้
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย

ก็นี่ไงผู้สื่อข่าวของเราก็โทรศัพท์
ไปหาบุรุษพยาบาลคนที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างรอพบคุณหมอตรวจอาการ
แล้วพอรู้ว่าตำรวจจับกลุ่มตัวนายศักดาที่ชกหน้าเขาได้แล้ว
ทำให้บุรุษพยาบาลก็รู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากขึ้น
นะครับก็ดังหักนะแล้วก็มีแผลที่เบ้าตาด้วย
เลือดอาบเลยในวันเกิดเหตุนะครับ
เอารอพบแพทย์แล้วก็ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็วนะคะ ครับ